เรื่องของการเข้าวัดทำบุญก็เป็นสิ่งที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตาจะทำนะ
และต้องตั้งหน้าตั้งตาดูด้วย
เพราะว่าช่วงพิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปมูไปเฮงไปขอโชค
กับหลวงพ่อเสาห้า
ที่ชาวบ้านเนี่ยเขาพากันขอโชคขอลาบ

ตามหมอไก่ไปเลยกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายกค่ะ

หลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่
แต่ถ้าพูดว่าหมอไก่พาทุกท่านนะคะ

เขาขึ้นชื่อในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระประธานค่ะ
และที่สำคัญนะคะที่วัดนี้ยังมีไฮไลท์เด็ดค่ะ
ก็คือในเรื่องของการลอดใต้โบสถ์นะคะ
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลด้วยค่ะ
สามารถเดินลอดใต้โบสถ์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะคุณผู้ชม

และนี่ค่ะก็คือพิกัดเฮงแรกของวัดธรรมปัญญานะคะ
นั่นก็คือการเดินลอดโบสถ์ค่ะ
แต่ในเรื่องของเคล็ดลับการลอดโบสถ์นะคะ
จะต้องทำยังไงนะคะต้องถามจากผู้รู้ค่ะ

ในเรื่องของการเดินรอบโบสถ์เราต้องทำยังไงคะ

เชิญค่ะ
นี่ค่ะมาถึงใต้โบสถ์นะคะ
แล้วก็เราจะมารับคู่มือในการลอดโบสถ์ตรงนี้ก่อนนะคะ
แล้วเราก็จะไปอธิษฐานด้านหน้า
องค์พระประธานก็คือองค์หลวงพ่อเสาห้าจำลอง

ด้านล่างนะคะเป็นบ่อน้ำเป็นตาน้ำธรรมชาติ
ส่วนใหญ่คนที่มาลอดพระอุโบสถหลังจากลอดพระอุโบสถเสร็จแล้ว
ก็จะมาขอพรกับองค์พญานาคตรงนี้

ค่ะและนี่หมอไก่คะนี่คือหลวงพ่อเสาห้านะคะ
เป็นพระรุ่นแรกนะคะที่ด้านหลังเป็นธรรมจักร
แล้วก็อันนี้คือลูกนิมิตนะคะใต้พระอุโบสถนะคะ

แล้วก็เดี๋ยวเราจะอธิษฐานต่อหน้าองค์หลวงพ่อเสาห้าก่อนที่เราจะลอดโบสถ์
สำหรับเรื่องของการเดินลอดโบสถ์นะคะ
เป็นคติความเชื่อของคนไทยโบราณค่ะ
เขามีความเชื่อกันค่ะว่าโบสถ์เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
หากเราได้มีโอกาสได้มาเดินลอดโบสถ์

แล้วก็เป็นการเสริมดวงชะตาไปด้วยในตัวเลยค่ะ
แต่ในเรื่องของเคล็ดลับในการลอดโบสถ์นั้นนะคะ

เราก็จะเริ่มจากด้านหน้าพระอุโบสถนะคะ

เวียนขวาสัก สาม รอบ ห้า รอบ เจ็ด รอบหรือ เก้า รอบก็ได้ค่ะ
และนี่ก็คือการเวียนใต้โบสถ์รอบแรกนะคะ
เวลาที่เราเวียนค่ะเราต้องเวียนนะคะ

ลอดไปทางเสมาแบบนี้นะคะมาเลยค่ะ
หลังจากที่เราลอดพระอุโบสถครบสามรอบแล้วนะคะ
เราจะพาหมอไก่ขึ้นไปกราบพระประธานนะคะ

ของพระอุโบสถเราเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เชิญหมอไก่ไปกราบนมัสการหลวงพ่อเสาห้ากันเลยค่ะ
และนี่ก็คือองค์หลวงพ่อเสาห้านะคะ

เคล็ดลับไหมคะว่าเราจะต้องเอาอะไรมาถวายหรือเปล่าคะ
ถวายเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยากจะถวายอะไร

เดี๋ยวเราเนี่ยมาทำการขอพรกับองค์หลวงพ่อเสาห้ากันเลยดีกว่าค่ะ
และนี่นะคะก็คือตะขอเกี่ยวเงินค่ะ
ถ้าทำแบบนี้รับรองว่ารวยปังแน่นอน

วันขึ้นห้าค่ำเดือนห้าวันเสาร์ปีมะโรง
ถ้าเรานับปีก็ชวดฉลูขานเถาะมะโรงเลขห้า
แล้วหน้าตากพระอุโบสถ
พระประธานในอุโบสถนั้นมีหน้าตัก ห้าสิบห้า นิ้ว
เป็นที่มาของเลขห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้าวันเสาร์ห้า
การที่มีครุฑมีพญานาคมียักษ์

ส่วนมากตามโบราณเขาก็ถือว่าคติไม่ถูกกัน
แต่วัดนี้ทำให้อยู่กันเพื่อความสมัครสมานสามัคคี

แล้วที่สิ่งนั้นเราจะมีแต่ความเจริญและประสบความสำเร็จ

แนวคิดนะคะในเรื่องของการเปิดโบสถ์
แล้วก็เปิดให้ลอดโบสถ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โยมก็ไม่ว่างแต่กลางคืนว่าง

รับรองว่ามาไหว้พระที่นี่แล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างที่โยมคิดอธิษฐานจะได้สำเร็จ

และนี่ก็คือพิกัดเฮงล่าสุดของวัดหลวงพ่อเสาห้าค่ะ
นี่ก็คือองค์ท้าเวสุวรรณนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยม

บังเกิดอยากให้มีท้าเวสุวรรณขึ้น
แล้วก็หลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยท่านนิมิตเห็นบางสิ่งบางอย่าง
ท่านก็เลยจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้น
ซึ่งท่านหาเจ้าภาพแล้วก็รวบรวมปัจจัยในการสร้างเนี่ย

องค์ท้าเวสวรรณองค์ประธานองค์ทองเหลือง
ที่เราทำการหล่อวันขึ้นห้าค่ำเดือนห้า

เดี๋ยวเชิญหมอไก่นะคะผูกผ้าแดงและอธิษฐาน

เฮงๆปังๆกันนะคะคุณผู้ชม
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับพิกัดเฮงในวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่านี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มค่ะ
เพราะว่าที่วัดนี้ค่ะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะมากมาย
รอให้คุณผู้ชมมาสักการะบูชานะคะ
ส่วนสัปดาห์หน้าค่ะหมอไก่จะพาไปเฮงไปปังต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

เย้รู้คำตอบแล้วอย่าลืมนะคะ
อย่าดูเพลินนะรีบส่งคำตอบมาร่วมสนุกกันเลยจ้า
ที่วางอยู่นี่คือของรางวัลขออนุญาตโฆษณาก่อนเลย

นี่ครับคุณผู้ชมครับถ้าอยากได้นะอย่างที่เห็นนี่เลย
นี่คือท้าเวสวรรณเสาห้ารุ่นหนึ่ง
ของวัดธรรมปัญญาจังหวัดนครนายก
และคำถามที่ถามไปก็คือ
เปิดโบสถ์ให้กราบไหว้หลวงพ่อเสาห้ากี่ชั่วโมง
และคุณชื่นชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไรนะคะ
น่าจะตอบถูกกันแล้วล่ะถ้าตอบไม่ถูกผมแนะนำอย่างนี้

เพราะดิฉันคิดว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอบได้แน่นอนวันนี้นะคะ